เรื่องของสองนักศึกษาไทยที่ศึกษาต่ออยู่ที่สหรัฐ
แล้วก็ไปท่องเที่ยวกันแต่ประสบอุบัติเหตุ
เรื่องของการกู้รถเนี่ยถือว่าทรมานใจของคนเป็นญาติ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ไปติดตามข่าวอยู่นะคะ
เพราะว่าเลื่อนมาแล้วหลายครั้งนะคะ
และทีมกู้ภัยสหรัฐเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่าตอนนี้ยังต้องเลื่อนไปจากกำหนดเดิมอีก
ยังกำหนดวันที่แน่ชัดไม่ได้เพราะว่าต้องประเมินสถานการณ์กันก่อนวันต่อวันเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ครอบครัวต้องเปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าว
บอกว่าท้อแท้หมดหวังทุกครั้งที่ทราบว่าจะต้องเลื่อนการกู้ซากรถออกไปนะคะ
นี่ก็ผ่านมาสิบสี่วันแล้ว
ตำรวจทางหลวงรัฐแคลิฟอร์เนียเขตเฟรสโนของสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ทีมกู้ภัยของสำนักงานในอำเภอเมืองเฟรสโน
ที่ยังไม่ได้เริ่มต้นปฏิบัติการกู้ซากรถ
ซึ่งนายพักขพลชัยรัตนทรงพรหรือว่ากอล์ฟ
และนางสาวธิวาดีแสงสุริยฤทธิ์หรือมิน
ตั้งแต่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
จากกำหนดเดิมที่ตำรวจทางหลวงและทีมกู้ภัยของรัฐนั้นจะเข้ากู้ซากรถ
คือวันที่ เก้า สิงหาคมตามเวลาในท้องถิ่น
หรือตรงกับวันที่สิบตามเวลาในประเทศไทย
วันนี้ก็มีสื่อท้องถิ่นในสหรัฐเนี่ยที่ให้ความสนใจรายงานถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะคะ
ก็มีการติดต่อขอสัมภาษณ์ครอบครัวของสองนักศึกษาไทยค่ะ
โดยนางสาวธิวารัฐแสงสุริยฤทธิ์พี่สาวน้องมินบอกว่า
ได้เข้าร่วมประชุมกับตำรวจทางหลวงถึงแผนในการที่จะกู้ซากรถ

ยังไม่สามารถจะกู้ซากรถขึ้นมาได้ตามกำหนดเดิม
ต้องเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด
ทางครอบครัวรู้ข่าวอย่างนี้ก็ท้อแท้หมดหวังแล้วก็เสียใจมากค่ะ
ถ้าหากพบว่าน้องสาวเสียชีวิต
ก็จะนำศพไปจัดการตามประเพณีเพื่อให้น้องได้ไปสู่สุคตินะคะ
ส่วนทางด้านนางสุพินชัยรัตนทรงพรมารดาของน้องก๊อฟบอกว่า
ตอนที่ทราบว่าลูกประสบอุบัติเหตุ ก็คิดว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีทีม
กู้ภัยที่เก่งและน่าจะมีเครื่องมือทันสมัย
เชื่อว่าจะช่วยเหลือลูกได้แต่จนถึงขณะนี้แล้วก็ยังไม่ได้
กู้ซากรถเลื่อนมาอีกหลายวันก็ทำให้หมดหวังค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็บอกว่าจะขอเฝ้ารอ ถ้าหากลูกชายเสียชีวิตก็จะรอนำศพ
ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะคะ ส่วนนายธานีแสงรัตน์กงสุลใหญ่
ณนครลอสแอนเจลิสเปิดเผยว่าได้ให้ความช่วยเหลือทั้งสองครอบครัว
ในฐานะที่เป็นคนไทยค่ะโดยคอยดูแลติดตามความคืบหน้า
ในการกู้ซากรถทางญาติก็ยังติดใจสงสัยมากขึ้นเรื่อย
ว่าทำไมถึงล่าช้านะคะ ทั้งๆที่สหรัฐก็มีทีมงานและเครื่องมือ
ที่ทันสมัย ส่วนนายวิกเตอร์เทเลอร์ตำรวจชุมชนของสำนักงานตำรวจ
ปฏิบัติการกู้ซากรถนั้นคิดว่าอาจจะดำเนินการไม่ได้
เพราะได้รับแจ้งว่าระดับน้ำยังสูงน้ำไหลเชี่ยวมีลมแรง
และเป็นอันตรายต่อการลงไปกู้ซากค่ะแต่ถ้าหากสามารถปฏิบัติการกู้ได้
จะรีบแจ้งให้ญาติสถานกงศูนย์ไทย
แล้วก็ทีมผู้สื่อข่าวทราบทันที

คุณเขมสอนกับดิฉันก็มีโอกาสพูดคุย
กับทางด้านของคุณลุงของน้องก๊อฟด้วยนะคะ

จะไปยื่นหนังสือกับทางสถานทูตสหรัฐอเมริกา

อาจจะขอนำทีมงานไปดำเนินการกู้ภัยเองได้หรือไม่
เดี๋ยวยังไงทางทีมข่าวของเราก็จะติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปที่สถานทูตสักสิบโมงเช้านะคะ